จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมืองที่ลือเรื่องเฟื่องฟูด้านวัดวาอาราม
จนได้เป็นเมืองมรดกโลกหนึ่งจุดมุ่งหมายที่ใครๆก็ต้องมา
วันนี้สองพิธีกรคู่ซีพร้อมแล้วล่ะครับ
ที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสทุกเรื่องราว
เชิญครับเชิญ

โอ้โห วันนี้เราสองคนเปิดรายการบนหลังช้างเลยจ้า
ครับผมมีความสุขเรามายุธยาเมืองเก่า
มรดกโลกของเราก็ต้องนั่งช้าง

เป็นเจดีของวัด มเห ยง นะคะวัดมเห ยงครับ

นี่แล้วเราจะเปิดรายการคุณผู้ชมบนนี้เลยเหรอ?

เรานั่งชิวก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิดแบบเต็ม
เต็มหน้าป้ายชื่อเลยดีกว่า
สวัสดีอย่างเป็นทางการคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
อบจมหาสนุก

รายการนี้นะครับมีชาวบ้านเป็นผู้เล่น

ความสนุกของเรากระจัดกระจายไปทั่วเลยคุณผู้ชม
ถ้าหากว่าคุณพร้อมนะลุกขึ้นมา
ยกย้ายใส่สะโพกมากับพวกเราเลย
จัดเต็มทุกช่วงทุกเวลานะครับ
แจกกันแบบเน้นแจกทุกที่ทุกตลาด

ใช่ขอให้คุณมีของดีขอให้คุณท้าเรามา
เราจะบุกไปหาคุณในทุกจังหวัด
วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ถูกแล้วค่ะนี่คือเมืองที่เป็นมรดกโลกเลยทีเดียว

มาอายุทยาต้องนึกถึงช้างนึกถึงอะไร
ไปดูโชว์กันครับ
ชุงชิงแม่มาเมืองมรดกโลกทั้งทีเนี่ย
ก็ต้องจัดโชว์อย่างยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้นี่แหละครับ
ข้าศึกบุกแล้ว

เล่นกันสมบทบาทจริงเลยนะครับ
ทำเอาใจหายใจคว่ำกันไปหมดเลย
นึกว่านั่งอยู่กลางสนามรบกันเลยทีเดียวแม่
แต่ต้องบอกก่อนเลยครับว่าการแสดงชุดนี้เนี่ย

เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเห็นโชว์แบบนี้แล้วอยากดูเต็มเชิญที่นี่

วันนี้คุณผู้ชมถ้าหากว่าอยากดูเต็มๆเหมือนเรานะ
เอาแบบอินเลยมาโบกทงช่วยเขาเลย
ประหนึ่งว่าตัวเองอยู่ในละครกับเขาด้วย

เดี๋ยวพวกพี่ต้องไปต่อมีนัดกับแขกคนสำคัญ
เขาอยู่ที่เมืองเก่านี่นานแล้ว อ๋อครับผม

เราก็รอไง รอแขกคนสำคัญของเรา มีปัญหาอะไรนี่ไง
เพราะว่าเขาสำคัญมากเลยเขาเลยไม่มาเลยวันนี้

นี่เพิ่งออกมาจากสนามรบไหนกันละเนี่ยคุณผัดไทย
เสื้อผ้าหน้าผมนี่จัดเต็มเลยล่ะครับ
แถมยังมีอาวุธคู่กายมาซะด้วย
อ้าวสนุกกันใหญ่เลยนะ

มาพูดคุยกันก่อนดีกว่านะครับ
เดี๋ยวจะหมดแรงซะก่อน

อันนี้คือคนบ้าหรือแขกรับเชิญ

แล้วไหนยกยกดาบขึ้นสิ เฮ้ยเฮ้ย นี่ไง

ดาบ เนี่ย คม เนี่ยต้องเอา ออก ด้านคม เนี่ยต้องเอาออกด้านนอก

ถ้าจะนั่นไปก็จะเฉือนตัวเองไปเรื่อยๆ

ถ้าคนดีเนี่ยเขาจะไม่เล่นกันอย่างนี้

อันนี้บ้า อันนี้บ้าแล้วก็ทำได้นะคะ มันก็ต้องแม่บอกให้เอาออกข้างนอก

มันสิ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนคะบอกว่าจะให้โชว์ระดับชาติ

โชว์ชาติหน้า ไม่เกี่ยวเขาโชว์จบไปแล้ว
เคยมาพระอาญาทยุทธไหม

พระนครศรีอยุธยา พระนครศรีอยุธยา

มาเที่ยว เล่น ชอบ มา มากินก๋วยเตี๋ยวเรือ

ประทับใจอะไรทุกครั้งที่เวลาตัวเอง

มาอยุธยานี่จะประทับใจ คนอยุธยา

ก็จะประทับใจคนที่นั่น

เพราะว่าแค่แกมาเนี่ยฉันก็ลำบากใจแล้ว

ทำไมดูสดใสร่าเริงสวยงามพี่
สดใสร่าเริงแต่ตอนนี้สวยเพราะว่า

ไหนๆวันนี้มาด้วยกันแล้ว นะ อยู่กับ เออ

เออเออ เขาให้อยู่ไหม

เอาเหรอคะ เอาไว้ในจังหวัดเหรอคะ ไม่ดู
ดูลักษณะพ่อแม่พี่น้องลักนั่งเงี้ย
อยู่สิ เพราะอายุรุ่นเดียวกันด้วยคน
เดี๋ยวเราจะให้เจ้าบ้าน เจ้าบ้าน ครับผม

ตรีนครพระนครศรีอยุธยาค่ะคุณ

สีค่ะ แหม ท่านรองครับ

ไม่น้อยเลยนะเนี่ย
พอยังแล้วเนี่ย พอยังแล้วเนี่ย เดี๋ยว
ไอ้พวกเราก็มันแล้วท่าน

เออจะพอยังเว้ยจะพอยัง

ท่านน่ะ สูงสง่าหล่อมา เป็นลม
เลยอะ ขอบคุณครับท่านเสนา
ลิงแล้วก็ มีเมียยังคะ มีเมียยังคะ
มีเมียยังคะ มี ยังยัง

คนเดียว ผมก็ดูที
วีแล้วเห็นหน้ามาก็เพิ่งเจอตัว

โหสวยกว่าของของจริง
ท่านลองสนใจไหม
ครับ ไม่ต้องขายของฉันแค่เอา
แค่ถามเอาถามพอ
ไม่ต้องขายของแหมท่าน

ครีมเมื่อกี้อยากซื้อ อ่า ใช่ อ่า อ้าว หนูหนูเอา

มาอุทยานประวัติ

ได้เลยนะ ไม่ ซื้อไม่ ได้เลยเออต้องซื้อที่ นี่ ไม่ได้
เมียผมนะบอกว่ากลับมาซื้อ
สายไหมมาด้วยนะ โรตีสายไหม ใช่

เลิกแน่เลย เออจริงป่ะ ถ้าไม่ซื้อกลับไปมัน
มันเลิก งั้นไม่ซื้อ
ท่าน ท่านเสนา

ไทย ถ้ามาอยุธยาจริงๆเนี่ย จ้ะ

เป็นเมืองมรดกโลก ซึ่งวัดบาง

ปี เพราะฉะนั้นวัดวัดอัญเชิงเนี่ยถ้า ค่ะ

มีริมน้ำมีปลูกผัก ไซน้อย ซึ่งเป็น
วิถีที่ ดั้งเดิมของเราผู้คน วิถีชีวิต ครับ

ให้คุณผู้ชมไปดูกัน งั้นให้ท่านรองพาไปชมครับ เชิญครับ ที่อำเภอบาง

ก็ต้องนึกถึงชุมชนบ้านไซน้อยอำเภอบางบาน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้นี่แหละครับ
อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณสิบกิโลเมตรเท่านั้น
เราก็จะได้มาสัมผัสอากาศที่สดชื่นแบบนี้นี่แหละครับ

ต้องบอกว่าชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้เนี่ย
เขามีอาชีพทำนานและปลูกพืชกัน
ปลูกเองกินเองบ้างก็นำไปขายในชุมชน
ไม่ต้องมีเยอะแต่รวยความสุขรวยรอยยิ้ม
อย่างคุณตาคุณยายคู่นี้ครับ
ที่ปลูกข้าวโพดปลูกพริกปลูกมะเขือ
เช้าเนี่ยก็จะช่วยกันรดน้ำพวนดินแบบนี้แม่
น่ารักซะจริงเลยล่ะครับ
เอกลักษณ์ที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือ
บ้านเรือนไทยที่ชาวบ้านยังคงอนุรักษ์เอาไว้
อย่างเช่นบ้านหลังนี้นี่แหละครับ
นับว่าเป็นบ้านเรือนไทยเก่าแก่ดั้งเดิมทีเดียว

สำหรับใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศบ้านทุ่งวิถีไทย
ก็สามารถมาพักได้เลยนะครับ
ที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว
ราคาก็เป็นกันเองสุดล่ะครับ
เริ่มต้นแค่สี่ร้อยบาทต่อคนเท่านั้นคุ้มสุดคุ้มล่ะครับ
นอกจากนั้นครับที่นี่ก็ยังมีแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น
อย่างภูมิปัญญาตากะลามะพร้าวเพื่อสุขภาพ
ซึ่งหลายคนเห็นก็แปลกตาครับ
เราก็เลยมีวิธีการใช้มาให้ดูกันหกท่าด้วยกัน
ใครปวดเมื่อยดูกันให้ดีนะ
ไม่เพียงเท่านั้นยังมีขนมไทยที่ชาวบ้านทำสดใหม่ทุกวัน
ให้เราได้ชิมได้ช็อปกันด้วยนะ
เรียกว่าครบครันจริงกับการมาเยือนชุมชนบ้านไซน้อยครับ
ด้วยความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายวัฒนธรรมพื้นบ้าน
และความเข้มแข็งในชุมชนครับ
ทำให้ที่นี่เนี่ยได้รับโลกเกียรติยศชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประจำปี สองพัน
กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม
อันเป็นความภาคภูมิใจของชาวบ้านทุกคนครับ
ที่จะทำให้บ้านเกิดของตัวเองนั้นกลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่เรียนรู้
และกลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวนั่นเองล่ะครับ

น่าไปสัมผัสสักหนึ่งครั้งในชีวิต

ซื้อบ้านอยู่อยุธยากันสักหลังไหม

ฉันปิดป้ายว่าผัดไทยห้าม เข้า ห้ามค่ะ

คล้ายๆหมานะครับ

ไทรน้อยที่เนี่ยเนี่ย ยินดีต้อนรับ ครับ

และในช่วงต่อไปช่วงหน้า เรามีคำถาม ไปไหนจ๊ะ

รับรองว่าคุณจะมีแต่รอยยิ้ม

อ๋อ เอเชีย ทิกก็มี พี่ พี่มีคำถาม
ถ้าตอบถูกแบ่งกันคนละห้าร้อย

มันไม่ได้คิดเลยเพราะมันไม่ใช่ร้านมันมันไม่คิดเลย
บาทจ้าสามสิบบาทจ้าทางนี้เลยนะจ๊ะ
แม่ น้ำตาลชื่นใจจริงเลย
ใจจริงเลยเอาไปใช่

มหาสนุก